โอ้โหเที่ยวได้หลายรูปแบบแบบนี้น่าไปจริงนะฮะ

พาคุณผู้ชมไปที่ฮ่องกงบ้างค่ะ

พาไปดูคาเฟ่กระต่ายคุณผู้ชม
ถือว่าเป็นคาเฟ่กระต่ายแห่งแรกในย่านธุรกิจด้วยนะคะ
มีประชาชนให้ความสนใจเข้าคาเฟ่นี้ไป
แล้วก็ได้เล่นกับกระต่ายด้วยไปดูภาพความน่ารักนี้กันก่อนเลยนะคะ
นี่แหละค่ะเป็นร้านคาเฟ่กระต่ายแห่งแรก
เปิดในย่านการค้าครอสเวย์เบย์ของฮ่องกงค่ะ

ก็จะมีโอกาสเล่นกับเจ้ากระต่ายขนปุกปุ๋ยหลายสายพันธุ์เลย
ที่ในร้านเขาปล่อยให้วิ่งเล่นอย่างอิสระ
ส่วนใครที่สั่งเมนูพวกเมนูอาหารต่างๆเนี่ยนะคะ
ก็จะมีอาหารกระต่ายเป็นของแถมให้ด้วย
เพื่อให้คนที่ไปใช้บริการ
สามารถที่จะเอาอาหารแล้วก็สร้างความคุ้นเคย

เจ้าของคาเฟ่ก็ยอมรับค่ะบอกว่าได้ไอเดียคาเฟ่กระต่ายแบบนี้
หลังจากที่เขาได้ไปท่องเที่ยวเมื่อปีที่แล้ว
แล้วก็รู้ว่าเวลาที่เราได้นั่งทานอาหาร

เป็นบรรยากาศที่ผ่อนคลาย แล้ว ก็รู้สึกสบายน่า รักนะ
นอกจากนี้นะคะกระต่ายที่พวกเขาเลี้ยงดูในร้าน
กว่าครึ่งก็เป็นกระต่ายที่รับมาจากศูนย์ดูแลสัตว

อย่างไรก็ตามนะเข้าไปในร้านนี้แล้ว
ไม่ใช่จะเล่นอย่างเดียวนะต้องทำตามกฎตามระเบียบด้วยนะคะ
คือก่อนที่จะเล่นกับกระต่ายเนี่ยอาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวัง
เพื่อไม่ให้กระต่ายเองได้รับอันตราย
รวมถึงไม่ให้กระต่ายเครียดมากเกินไป

เนื่องจากกระต่ายถือว่าเป็นสัตว์ที่เปราะบางนะคะ
แล้วก็ต้องเลี้ยงดูอย่างถูกวิธีด้วย
โดยลูกค้าของร้านที่เป็นเด็กเนี่ยก็บอกว่า

เพราะว่ามันขนนุ่มมันน่ารักเหลือเกิน

ทำให้พวกเธอยิ่งหลงรักกระต่ายมากขึ้นด้วย
หลงรักแบบนี้กลับไปบ้านก็อ้อนคุณพ่อคุณแม่สิคะ

ไม่ใช่ให้มาเลี้ยงนะ ให้เลี้ยงเองก็ได้นะ